พรุ่งนี้ทางตอนบนของประเทศไทย

กลับมาหนาวอีกครั้งหลังจากที่ฝนลดลง

แผ่ลงมาถึงภาคกลางตอนบนค่ะทำให้ช่วงดึกจนถึงช่วงเช้ามีอากาศที่ค่อนข้างเย็น
บางพื้นที่มีหมอกด้วยนะคะส่วนช่วงกลางวันแดดดีฝนน้อย
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝน
คลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรค่ะ กรุงเทพยังคงมีฝนที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
แต่ว่าจุดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนอบอ้าว วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
ส่วนวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีตีห้าห้าสิบสามนาทีค่ะ
พรุ่งนี้ภาคเหนือและภาคอีสานอากาศหนาวและมีลมแรงสวมเสื้อผ้าให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย
งดดื่มแอลกอฮอล์เพราะไม่ได้ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ
มีเวลาในที่นอกและที่นอกอีกข้างไทยมีความสะดวกและมีความหวัง
อาหารที่ไม่ได้ชัดไม่ได้ช่วยอากาศไม่มีช่วย